แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันหน่อยที่จังหวัดบุรีรัมย์พาไปเที่ยวป่าแล้วได้เจอกับวัดโบราณด้วย
ไปกันที่ไหนครับไปที่บ้านเจริญสุขสายบัวตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำครับ
ตอนนี้นะฮะเขากำลังจัดโครงการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าเขาอังคาร

อังคารเหรอคะแล้วเราอะ

เป็นชื่อเขาอังคารที่นี่เลยนะ
ใช่แล้วนี่กินได้ก็มีกินไม่ได้ก็เหมือนกันมีด้วย
เมื่อกี้กินลูกอะไรสักอย่างบนต้นไม้ทานได้
แต่ที่เห็นอยู่นี้ก้อนหงก้อนหิน

เขาบอกว่าต้องนั่งรถอีแต๊กเข้าไป
เข้าไปในป่าเขาอังคารครับ
เป็นป่าที่เกิดจากภูเขาไฟที่ดับแล้ว

ก็คือเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วหนึ่งในหกลูกของจังหวัดบุรีรำ
สภาพดินเนี่ยมันเลยอุดมสมบูรณ์จากลาวาและมีหินตลอดพื้นที่ป่า
ภูเขาก็ทำให้ป่านี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่ผมบอกนี่ต้องนั่งรถอีแต๊กเข้าไป
เพราะว่าประเทศไทยเรานี่แบบโอ้โหป่าไม้อุดมสมบูรณ์เยอะนะ ใช่แล้วล่ะครับ
นี่แหละโอ้โหเดินกินนู่นกินนี่เพราะสองข้างทางมันมีอะไรให้ได้ทานกันด้วยนี่
จิกกินจิกกินกันได้เลยนะ คือเดินเข้าไปในป่าเนี่ยมันก็จะมีผลไม้อยู่แล้วไง
เพราะฉะนั้นแล้วผลไม้ลูกผลไม้ต่างที่ขึ้นช่วงนี้มันหน้าฝนด้วย
มันก็จะออกดอกออกผลเยอะ แล้วคนแถวนั้นเขาก็แบบแนะนำได้เนอะอันไหน
กินได้กินไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าป่าเองหยิบกินเองไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชม
ไม่ได้ไปกินอะไรที่มันมีพงมีพิษขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากได้ศึกษาธรรมชาติกันแล้ว
ยังมีจุดที่สองครับนี่เลย
คือ วัดโบราณ วัดเขาพระอังคารครับ
นี่ดูภาพเรื่องราวของประวัติศาสตร์และศักระพระอังคารธาตุ
ใครที่อยากสนใจจะไปศึกษาธรรมชาติ
บนภูเขาไฟเก่าและวัดโบราณที่มีความสวยงามแบบนี้
ย้ำกันอีกครั้งนะครับไปกันได้ครับที่บ้านเจริญสุข
สายบัวตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดบุรีรำ บุรีรำ นี่นี่นี่โอ้โห

ใช่แล้วแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้หลายสถานที่ก็มีการเปิดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของป่าไม้บ้านเราเยอะมากเลย

ใครที่อยากจะไปเที่ยวแบบนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะ